ไพบูลย์ อืมหายแม่ทิ้ง

เขารู้น่าน่าจะรู้สึกตัวแล้วแหละ
ฮะดิษกู้ภัยอะฮะดิษอะใคร
เบอร์หะดิษมะไม่มีอะอันเนี้ย
สู้นะคุณคุณต้องสู้นะ แหวกแหวก
ออกแล้วออกแล้ว อ่าบังบังไว้บังไว้บังไว้เยอะ ไม่มีนะมั้งเพราะว่าพี่ก็มาก็ดำได้รอบแล้ว รถรถน้ำแล้วเก้งรถน้ำ ครั้ง ปลายหัวนี่ขนาดของเรา
จะฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมลูก ชริฟชริฟฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ลงไปเนี่ย
ฟอร์จูเนอร์นะ ขอ

ขอให้เขามีเขาคนเดียวนะ